คืนที่ผ่านมาครับที่จังหวัดขอนแก่น
ลูกชายเมาเมาแล้วก็ไปทำร้ายพ่อจนเสียชีวิตนะฮะ
พ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วอ้างว่าน้อยใจที่พ่อไม่รัก
ดูสิฮะผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ชื่อนายบุญเลี้ยงคำจันดีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
นี่หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะฮะช่วงสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพหนองนาคำก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ในพื้นที่หนองนาคำจังหวัดขอนแก่น
คุณตาบุญเลี้ยงเนี่ยจะมีร่องรอยเลือดไหลออกที่มือ
แล้วก็มีแผลถลอกบวมช้ำตามร่างกายนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายมนตรีคำจันดีชื่อเล่นชื่อมนต์
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นลูกชายแท้เลยนะฮะ
นี่รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วก็ถูกคุมตัวไปโรงพัก
แต่โดยสภาพก็เมานั่นแหละฮะนี่ครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่สพนนาคำไปตามความคืบหน้าคดีนี้
นี่วันนี้เป็นช่วงเดียวกับที่ตำรวจนำตัวในมนต์ออกมาสอบปากคำพอดี
คือตัวในมนต์เนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
แล้วพ่อเนี่ยมาทำร้ายเขาก่อนจากทางด้านหลัง
โอ้โหแต่ว่าคุณตาบุญเลี้ยงแกอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ นี่ฮะ ค่ะ
บอกพ่อมาทำร้ายจากทางข้างหลังก่อน
ก็เลยชกพ่อกลับไปเพื่อป้องกันตัว
ทำให้พ่อเนี่ยเซถอยหลังแล้วล้มลงแล้วก็เสียชีวิต

ตัวในมนต์เนี่ยบอกว่าที่ผ่านมามีปากเสียงกับพ่อบ่อย
เรื่องที่พ่อกับแม่รักลูกไม่เท่ากัน
โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยให้พี่สาวใช้
แต่พี่น้องคนอื่นอีกสามคนไม่ได้เงินจากพ่อจากแม่เลย

แต่เอาเป็นว่าตอนนี้พอมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น

และถ้าครอบครัวอนุญาตเนี่ยแล้วก็ให้อภัยเนี่ย
เขาอยากไปกราบขอเข้ามาศพพ่อ
มันบ่ยุติธรรมนะครับ เพราะว่ามีได้หยังมา

หลายคน มันก็บ่ได้ใช้นำเรามาตี

เสียใจครับอยากจะไปขอ
ขอโทษ เสียว่าเพิ่นสิให้อภัยบ่อันคนที่บ้านแม่แม่หรือจังซี่ อันนี้ก็ยังบ่รู้ครับ

ก็อยากขอโทษอยากกราบพ่อแม่ครับ

ตอนนี้ก็สายไปแล้วนะฮะ คือป้องกันตัวยังไงบอกชกทีเดียวนี่
คุณตาบุญเลี้ยงแกฟกช้ำน่วมทั้งตัวเลยนะครับ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับวันนี้มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานศพ
ให้กับคุณตาบุญเลี้ยงนะฮะ วันนี้พอร่างที่ถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนถูกส่งมาถึงที่บ้านเนี่ย
ภรรยาของผู้ตาย นะคุณยายเทวี เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุด้วย นี่ร้องไห้
คือคุณยายเทวีแกบอกแกร้องไห้ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้วันนี้เนี่ย
ศพสามีถูกส่งกลับมาถึงบ้านเนี่ย ร้องจนไม่มีน้ำตาจะ
ไม่มีน้ำตาจะเหลือให้ร้องแล้ว ไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะลุกขึ้นไปดูหน้าสามีเป็นครั้งสุดท้าย
ทางลูกสาวก็เลยต้อง เนี่ยฮะเอาถาดอาหาร
ไว้ที่ข้างโรงศพของพ่อไปจุดทูบบอก
บอกพ่อว่าพ่อกลับมาบ้านแล้วนะ ให้มากินข้าว
ภรรยาผู้ตายบอกว่าหลังจากขายรถกระบะได้เนี่ย
ลูกชายผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือในมนต์เนี่ยนะฮะ
คนก่อเหตุเนี่ยก็มีท่าทีไม่พอใจ
เพราะคิดว่าพี่สาวเนี่ยได้เงินจากพ่อกับแม่เยอะกว่า

ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่มครึ่ง
แม่ก็เลยเรียกในมนต์เนี่ยมาคุยเรื่องเงินขายรถกระบะ
เป็นรถแบบรถเก่าแล้วอะนะฮะ

แม่บอกแบ่งให้ลูกสี่คนคนละสามพัน

เงินที่เหลือเนี่ยแม่เก็บเอาไว้เอาเป็นทุนทำนา
ส่วนเงินที่พี่สาวคนโตเอาไปใช้หนี้ธนาคาร
เป็นเงินของลูกเขยคือสามีของพี่เขา
ที่อยู่ที่กรุงเทพเขาส่งมาให้สองหมื่นห้า
ไม่เกี่ยวข้องกับเงินที่พ่อแม่ขายรถกระบะได้เลย
แต่ในมนต์เนี่ยไม่เชื่อนะ
แล้วก็เดินไปหลังบ้านจะไปทำร้ายพี่สาวนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยเมาอยู่ด้วยนะ ค่ะ พ่อเลยเข้าไปห้าม
พ่อเลยถูกลูกชายเนี่ยแทงเข่าเท่าที่ท้อง
แล้วก็ถีบอีกเอามือตบมือตีอีก
เวียงลงพื้นอีกเตะซ้ำอีกสองที
จนพ่อเนี่ยสลบแล้วก็เสียชีวิตคาที่
เพราะอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วมีโรคประจำตัวด้วย
เบาหวานทั้งโรคไตที่ผ่านมาไม่เคยได้ไปฟอกไตเลย
เพราะไม่มีเงินนี่แล้วในมนต์บอก
พ่อจะมาทำร้ายข้างหลังผมชกไปทีเดียวป้องกันตัว
ชกทีเดียวเหรอคะ แต่แม่เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์
ว่าลูกชายทำอะไรกับพ่อบ้างแล้วที่ผ่านมาลูกชายคนนี้
นิสัยเอาแต่ใจ เพราะว่ามีลูกสี่คนเนี่ย
ในมนต์เนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวแล้วเป็นคนสุดท้องด้วย
เลยเอาแต่ใจ โดยเฉพาะเรื่องเงิน
คือเวลาที่บ้านมีเงินแล้วแบ่งเงินกันเนี่ย

คือทำไมคะถ้าไม่ได้แตะแล้วจะยังไงผื่นขึ้น
ไม่พอใจจะเกิดเรื่องทันที
หาว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันให้เงินลูกชายคนนี้น้อย
แล้วนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่มีปากเสียงกับพ่อ
หาว่าพ่อกับแม่เนี่ยแบ่งเงินให้ลูกไม่เท่ากัน
ที่ลูกชายบอกผ่านสื่อมวลชนมาบอกสำนึกผิด
อยากมากราบขอเข้ามาศพพ่อ
แม่บอกเลยบอกคงยกโทษให้ไม่ได้
เพราะนี่มันบาปหนักเหลือเกินทำร้ายพ่อฆ่าพ่อตัวเอง

บอกผมได้ไม่เท่าพี่ให้พี่เยอะกว่า

ต้องเอาเงินเนี่ยมาจัดงานศพให้พ่อ
มีแต่น้องสาวไปมันก็ขอโทษมาจังสันจังสี่อยู่แม่หังบ่ไปเบ้าเออแม่บ่เข้าไปเบิ้ง ฮะ บ่ท่านได้ให้อภัยได้หรอกกันกลับมานี่

แม่นบ่ก็บอกตำรวจเพิ่นว่าวางกันแล้ว

บ่บ่ท่านให้ปล่อยท่านให้ออกมา
มันลงพ่อแม่มันเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวนี้

ฮักซ้ำกันแม่ไม่ได้ว่าแม่ฮักพิง
แกน่ะเข้าใจว่าถ้าแม่บ่ฮักเจ้าของ

ส่วนพี่สาวคนโตนะฮะ

เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยของคนในบ้าน

หาว่าพ่อกับแม่แบ่งเงินให้ไม่เท่ากัน

ยืนยันว่าพ่อกับแม่รักลูกเท่ากันทุกคน
เงินที่ตัวเธอเนี่ยที่เป็นพี่สาวคนโตเอาไปใช้หนี้เนี่ย
นี่เป็นเงินที่สามีเธอส่งมาให้นะ
ไม่เกี่ยวกับเงินที่แม่เนี่ยไปขายรถกระบะมาได้
แต่เพื่อนเคยมีเรื่องเล่ากับพี่นี่มาหลายครั้งแล้ว
ถ้าอยู่ไปหันใดอยู่ในหันใดก็อยู่ไปก่อน

ถ้าคิดว่าเจ้าของโน่นนี่นั่นดีแล้ว

แต่ตอนนี้ก็ขอให้อยู่ในหันไปก่อน มีญาติญาติที่เขาเห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะฮะบอกกับคุณวิมล
ผู้สื่อข่าวของเรา บอกว่าก่อนที่ในมนจะทำร้ายพ่อจนเสียชีวิตเนี่ย เอามีดไล่ฟันพี่สาวคนโตก่อนด้วยนะ จนพี่เนี่ยต้องวิ่งหนี รอดตายได้หวุดหวิด สุดท้ายเนี่ยในมนเนี่ย ไปทำร้ายพ่อตัวเองอีกนะครับ ค่ะ

บอกกลัวจะถูกรุมประชาธรรม
นี่ตรวจปัสสาวะไม่ได้แค่เมาเหล้านะฮะปัสสาวะสีม่วงนะฮะเสพยาเสพติดนะครับ
เลยถูกแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะฮะทั้งเรื่องการเสพยาเสพติด
แล้วก็ทำร้ายบุพการีจนเสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัด ชุมแพนะฮะที่ขอนแก่นนะครับ